ดูเหตุที่มีคนถูกยิงเสียชีวิตที่จังหวัดเชียงราย
ขณะที่ผู้ชายคนนี้ขับรถผ่านจุดบริการประชาชนในช่วงปีใหม่
ติดใจสงสัยเอ๊ะตำรวจเป็นคนยิงเหรอ
และก็ยิงด้วยความผิดในข้อหาอะไร
ตอนนี้ทางญาติก็แห่ศพมาประท้วงที่หน้าสพแม่สวยที่จังหวัดเชียงราย
เรียกร้องให้หาตัวคนทำผิดมาให้ได้ให้หาคำตอบให้ได้ว่า
ใครเป็นคนยิงนะครับไปดูคลิปเหตุการณ์คลิปนี้กันก่อนฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพเหตุการณ์ในช่วงที่รถคันหนึ่งกำลังขับผ่านด่านจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่บ้านแม่ตำ
อยู่มีเสียงปืนดังขึ้นแล้วที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับ คนในรถก็ร้องก็ตะโกน ซึ่งคาดว่าคนขับรถถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วทำให้รถมันเสียหลักถลายไปชนติดกับกำแพงข้างทางบนถนน
ภายในหมู่บ้านตำหมู่สี่ตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวย
ห่างจากถนนสายเชียงรายเชียงใหม่ประมาณ สามสิบ เมตร
และจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดบริการประชาชนบ้านแม่ตำ

จากคลิปที่เห็นเป็นภาพในกล้องวงจรกล้องหน้ารถ
แต่ว่าสิ่งที่บันทึกได้คือเสียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนขับรถชื่อนายศรีชัยสถิตรักดำรงอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นผู้ที่ถูกยิงและเสียชีวิตในรถแล้วครับ
และมีนางสาวสิริรัตน์แย่เปียงแฟนสาวนั่งไปด้วย
แต่แฟนสาวไม่ได้รับบาดเจ็บ

ได้โพสต์ข้อความจากญาติผู้ตายที่มาร้องเรียนที่เพจดังนี้
บอกว่าน้าชายของตัวเองก็คือผู้ตายนะครับ
ถูกตำรวจยิงเป็นการยิงผิดฝาผิดตัว
จากที่สายลับรายงานว่าเป็นการลักลอบขนยาบ้า
และเกรงว่าหลักฐานทั้งหมดจะถูกทำลายนะครับ
ตอนนี้ญาติได้นำศพของนายสอนชัย
ออกจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ไปยังหน้าสถานีตำรวจภูทรแม่สวยคือแห่ไปเลยนะแบบนี้เลย
พร้อมกับเรียกร้องให้ตำรวจจับตัวผู้กระทำผิดให้ได้
ถ้าจับไม่ได้จะไม่เผาศพ
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกองบังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดเชียงรายก็ยังได้เข้าตรวจสอบรถยนต์
คันที่เกิดเหตุเพื่อหาวิถีกระสุนและหลักฐานมาประกอบคดีนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรียุทธชัยพัวประเสริฐ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
ก็ได้มีการเรียกประชุมทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับ
โดยมีนายบุญส่งตินาบรีนายอำเภอแม่สวยเข้าร่วมประชุมด้วย
เพราะว่าอะไรในการตั้งด่านต่างนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรืออาสาสมัครต่าง

ตามถนนสายรองต่างให้เป็นหน้าที่ของท้องที่ท้องถิ่น
ดังนั้นการเข้าร่วมประชุมหาบรือในเรื่องของการสืบสวนคดี

เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
เนื่องจากเบื้องต้นพบว่าด่านดังกล่าวเนี่ย
เป็นด่านที่ตั้งขึ้นมาเพื่อกวดขันวินัยจราจร
ไม่ได้ตรวจจับนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่
แล้วก็เป็นด่านร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองและทหาร
กรมฐานราบที่สิบเจ็ดค่ายขุนเจืองจังหวัดพยาว
อกจากนี้พนักงานสอบสวนสพแม่สวย
ก็ยังได้สอบปากคำนางสาวสิริรัตน์
แล้วก็เรียกสอบพยานที่เกี่ยวข้อง
รวมไปถึงชุดอาสาสมัครตำรวจตรวจบ้านตำรวจบ้านขออภัยตำรวจบ้าน
ที่อยู่จุดตรวจบริการประชาชนในจุดนั้นด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนที่เรามาถึงด่านก็คืออันนั้นไม่ใช่ด่านตำรวจเนอ
เป็นแค่ด่านที่เขาตั้งเฉพาะตอนที่มี ช่วงปีใหม่
เจ็ดวันอาจจะอันตรายอย่างนี้
แล้วพอไปถึงตรงนั้นคือที่นั่งมืดหมดเลยค่ะ
ที่นั่นมืดหมดแล้วเราสองคนก็ไม่เห็นเขาใช้ไฟโบสใช่ไหม
ปกติถ้าเป็นตำรวจหรือว่าอะไรอย่างนี้จะใช้ไฟบด

เราก็เลยบอกให้แฟนว่าถ้าเขาไม่ใช้ไฟโบสถ์ก็คือไม่ต้องอยู่

แล้วหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนทันทีเลยค่ะ

พอได้ยินเสียงปืนทันทีก็คือรถก็ไปชนเสียหลัก
เพราะว่าแฟนก็โดนยิงแล้วหงายหลังไปแล้วอะไรอย่างนี้

พอไปชนเสาไฟเสาไฟปุ๊บก็คือ
หนูก็ได้ยินเสียงว่าเขาให้เขาบอกว่ายกมือขึ้น

แล้วหลังจากนั้นหนูก็คือเปิดประตูรถออกมา
เพราะกลัวไอ้รถมันจะระเบิดอะไรอย่างนี้เนอะ

ก็คือยกมือขึ้นแล้วนั่งอยู่ที่พื้น
แล้วหลังจากที่นั่งอยู่ที่พื้นก็คือไม่มีใครเข้าใกล้หนูเลย
แล้วหนูก็บอกว่าแฟนหนูถูกยิงก็ไม่มีใครมา
แล้วคือเขาก็อยู่แค่ข้างหลังกับข้างหน้า
แล้วก็ตรงประตูข้างหน้าที่แฟนชงจะมีประตูวัดข้างหน้าก็มีคนอยู่ค่ะ

หนูก็มองไม่ชัดเพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นคือ
ทุกอย่างคือมันแบบทีเดียวกันเลยนะคะ
ก็คือยินแล้วก็ข้างหลังก็จะมีคนอยู่ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าอาสาสมัครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพอหนูลงไปที่พื้นหนูก็บอกว่าแฟนโดนยิงเขาก็ไม่เชื่อ
แล้วเขาก็อยู่ห่างจากคือประมาณห้าถึงสิบนาทีเขาถึงจะมาเข้าใกล้หนู
แล้วก็หนูก็บอกเขาว่าเนี่ยแฟนหนูถูกยิงเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่แฟนถูกยิง
เพราะว่าอาสาสมัครไม่มีใครมีปืนเลย
แต่คือหนูเห็นว่าแฟนถูกยิงตั้งแต่แรกแล้วคือนัดแรกแฟนก็ตายเลย แฟนก็เสียเลย
ด้านของนายจีรศักดิ์ดำรงโชคชัยกุลทนายความของครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ต้องรอผลตรวจของทางแพทย์
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งว่ามาจากสาเหตุใด
หากเกิดจากการใช้ปืนก็จะต้องมีผู้รับผิดชอบนะในเรื่องนี้
เบื้องต้นตรวจพบบาดแผลจากการถูกยิงเข้าที่ไทยทอยของผู้ตายสองแผล
และได้ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตตามขั้นตอนเพิ่มเติมแล้วนะครับ